ทุกผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ป่าตองภูเก็ตนะครับ
เขาก็กำลังตรวจสอบกันอยู่ว่าตกลงแล้ว
ชายในภาพเนี่ยในคลิปเนี่ยเป็นระดับผู้อำนวยการ
เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่จริงหรือเปล่า
เพราะว่าขี่รถย้อนสอนแล้วรอปภไปห้ามแต่ไม่ยอม
ค่ะอ่าเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
นี่คือเขาขี่รถย้อนสอน แล้วรอปภก็มาห้ามบอกโอ้โหมันไม่ได้เนี่ยฮะ ค่ะ
ขี่เข้ามาอย่างนี้พี่พี่มันย้อนสอนฮะมันต้องวนไปทางนู้น
คือเป็นถนนของโครงการเอกชนเขา ค่ะ นะ ในคลิปก็มีการเถียงแล้วก็เห็นหน้าตารูปร่างชัดเจนนะครับ
คนที่เห็นคลิปบอกว่าโอ้โหนี่ระดับผู้อำนวยการนะ เป็นข้าราชการท้องถิ่นเนี่ย
เดี๋ยวเราตรวจสอบเจอตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เพจโซเชียลฮันเตอร์ได้โพสต์เอาไว้นะครับ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดอย่างที่ท่านเห็นนะอ่านอกจากจะไม่ยอมขี่อ้อมไปตาม
เป็นผู้อำนวยการกองสาธารณสุขเทศบาลเมืองป่าตองนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่หาดป่าตองตำบลป่าตองอำเภอกระทู้
จังหวัดภูเก็ตนะครับ ที่เกิดเหตุอยู่ในซอย แห่งแสนสบาย
นะครับ ถนนสายนี้เป็นถนนวันเวย์วิ่งรถทางเดียวเขาใช้
มาตรการนี้มาได้สามเดือนแล้วนะครับรอปภที่อยู่ในคลิป
ชื่อว่านายศักดาโซะเด่นบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาก็ทำหน้าที่
อยู่ตามปกติแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่ง ขี่จักรยานยนต์ย้อนสอน
จะเข้ามาในถนนเขาก็ไปห้ามเพราะว่าโครงการจัดระเบียบ
เอาไว้ให้วิ่งรถทางเดียวเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เป็นระเบียบ
แล้วปรากฏว่าก็มีเหตุการณ์แบบในคลิปที่ท่านเห็น
เขาบอกขอเข้าไปจอดข้างในทีนี้ผมก็ให้ผ่านสักพัก
เขาก็มาโวยวายก็ผมได้บอกว่าเขากำลังจัดระเบียบวันเวย์
ทีนี้เขาก็ อยากพบผู้จัดการเจ้าของที่ ก็พอผู้จัด
การมาก็เขาเขาเคลียร์เคลียร์กันดูท่าเขาเขาจะเอาเรื่อง
เขาเอาเรื่องว่าเออใครเป็นคนจัดการ จัดระเบียบย้อนสอน
เป็นทางวัดเวย์กำลังจัดระเบียบอยู่ครับ นี่หัวอกของคน
งานกรปภนะค่ะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยตกลงคนในคลิปเราตามเจอนะครับ
ทุกผู้ชมครับเป็นระดับผอจริงนะครับ เขาชี้แจงด้วยเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ
เขาชื่อว่านายศิวรัช ศิวรัชพลบุญแก้ว ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองป่าตองนะฮะ
เขาก็ออกมายอมรับว่าเขาคือคนในคลิปจริงนี่ฮะผู้ชายคนนี้นะครับ หรือจะเรียกว่าพอศิรัชพลก็ได้
โดยบอกว่า ก่อนเกิดเหตุในวันนั้นเขาไปที่ซอยแสนสบายเป็นจุดเกิดเหตุ
ซึ่งมีข้อพิพาทระหว่างเจ้าของโครงการเดิมกับผู้ประกอบการผู้ที่อาศัยอยู่ภายในถนนสายดังกล่าว
ที่เขาบอกว่าเขาได้รับความเดือดร้อนวันเกิดเหตุคือช่วงค่ำวันที่แปดสิงหาคม
ก็มีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตองประสานเข้ามาว่ามีชาวบ้าน ที่สอบถามเกี่ยวกับ
พรบรักษาความสะอาดเข้ามา เขาในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการกองสาธารณสุขต้องไปชี้แจง ค่ะ
ทีนี้มันก็เป็นช่วงค่ำหลังเลิกงานแล้วเขาก็ขี่จักรยานยนต์เข้าไป
ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เขาจะมาเนี่ยก่อนหน้านี้เขาเคยมามันเป็นถนนที่มันขับสวนทางได้
เขาก็ขี่เข้าไปโดยไม่รู้ว่าเอกชนเนี่ยเขามาทำการจัดระเบียบถนนใหม่ให้เป็นวันเวย์
ให้เป็นวิ่งรถทางเดียวก็เลยมีเหตุการณ์แบบในคลิปเกิดขึ้น
เพราะเขาพยายามไปสอบถามว่าหน่วยงานไหนเป็นคนมาออกกฎข้อห้าม
ไม่ให้รถวิ่งสวนทางทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้มันวิ่งสวนทางกันได้
ในเรื่องประเด็นของการย้อนศรเนี่ยเขาพูดกันตรงๆผมก็บอกว่า
แล้วใครเป็นคนประกาศย้อนสอนเพราะการในในในที่สาธารณะหรืออะไรมันมีกรรมการ
อยู่ว่าก่อนที่ประกาศเป็นถนนยังไงยังไงเนี่ยมันมีคณะกรรมการ
ถูกไหมการจราจรแต่นี่มันก็ไม่มีผมถามเขาว่าแล้วใครเป็นคนประกาศ
คนประกาศมีอำนาจไหมที่จะประกาศตรงนี้ว่าเดินรถทางเดียว
ถูกไหมครับและผู้ประกอบการเขาเสียโอกาส
เหมือนอย่างที่ผมบอกเนี่ยผู้ประกอบการเข้าไปตลาดบ้านสั้น
ฝั่งตรงข้ามด้านนี้นะครับเสร็จแล้วพอไปซื้อของ
แทนที่เขาจะกลับมาตรงนี้ระยะเวลาประมาณระยะทางนิดเดียวเสียค่าน้ำมันนิดเดียว
เขาต้องอ้อมไปถึงโรงพยาบาลไปถึงหน้าโน่นแล้วก็อ้อมข้างโรงเรียนใส่น้ำเย็นแล้วกลับมา
ซึ่งเขาต้องเสียเสียโอกาสทางการค้าเสียเสียทรัพย์สินด้วยเสียโอกาสทางการค้ายังไง
ปิดหัวท้ายแทนที่คนจะเข้ามากินอาหารคนจะเข้ามาพักผ่อนในโรงแรมน่ะ
มันมีปัญหาประเด็นเข้ามาไม่ได้ถูกไหม คือเขาก็เสียโอกาสในการที่ได้รับลูกค้า
อันนี้คือประเด็นที่เขาร้องเรียนนะครับผมก็บอกว่าถ้าจะจับผมก็จับเลย
ผมจะให้เขาจับนะผมบอกว่าถ้าผมผิดในการวิ่งรถอะไรนะย้อนสอนสวนทางนี่
ให้จับเลยให้ผู้จัดการจับผมให้ตำรวจจับผมไปโรงพักเลย
ผมก็จะได้รู้ว่าโอเคตรงนี้เขาประกาศอะไรเมื่อไหร่ถูกไหม
แต่นี่ผมไม่รู้และหลายคนก็ไม่รู้ด้วยตอนหลังที่พูดกันไม่เข้าใจแล้วเนี่ย
อาจจะเป็นอารมณ์อะไรไปบ้างนั่นก็ผมก็เข้าใจตัวผมเอง
บางทีเราก็เราก็มันมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคนะครับ แต่ที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องของความเสียหายระดับใหญ่ ว่าผู้ประกอบการเขาเสียหาย
ต้องไปวิ่งรถอ้อมนู่นนี่นั่นแต่เขาคุยกันว่าก็ในเมื่อตรงนี้เขามีเจ้าหน้าที่บอกคุณว่า
ตรงนี้เขาวิ่งวันเวย์นะห้ามย้อนสอนก็เห็นรถคันอื่นเขาก็มาทางเดียวเนี่ย
ค่ะจะบอกว่าไม่รู้มันอ้างไม่รู้ไม่ได้เพราะถ้าวิ่งเข้าไปแล้วมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา
ก็ใครจะรับผิดชอบ แล้วการจะไปถามว่าใครเป็นคนออกประกาศไปเอานู่นเอานี่เอานั่นมาดู
คือถ้าทุกคนคิดแบบนี้หมดนะ ก็ย้อนสอนกันหมดอะ
พอจะไปไหนอะเอามาดูเอาไหนใครออกประกาศประกาศตอนไหนเอามาดูก่อนเนี่ย
จริงเป็นคนในพื้นที่น่าจะรู้นะคะว่าตรงไหนวันเวย์หรือไม่วันเวย์ยังไงนะ